ยากลำบากแบบนี้น้ำใจคนไทยเห็นว่าหลั่งไหลออกมาแบบนี้
เหมือนน้ำทิพย์ชะลมใจจริงคุณผู้ชม

อันนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีนะคะ
เป็นน้ำใจจากร้านค้าร้านขายข้าวขาหมูที่เขามีให้กับคุณลุงคนหนึ่งค่ะ
ชมภาพความประทับใจนี้กันก่อน
พี่พี่อะไรจ๊ะกินอะไร

พี่มีน้ำกินเปล่า มีน้ำกินไหมคะ

ค่ะ หายไวๆนะ

เป็นภาพที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลในโรงอาหารของโรงพยาบาล
นพรัตนราชธานีนะคะอยู่ที่เขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร
เชื่อแน่ว่าหลายคนเหมือนเราสามคน เห็นคลิปนี้แล้ว

มันยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่มีกิน
แล้วเขาต้องไปขอแบบนี้
แล้วก็มีความรู้สึกขอบคุณแทนคุณลุงนะคะ
ที่เจ้าของร้านขายข้าวขาหมูร้านนี้มีน้ำใจจริง
ตักข้าวจานโตให้กับคุณลุงค่ะ
คุณลุงเนี่ยมาหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วไม่มีเงินซื้อข้าว
คุณลุงเดินไปหยุดหน้าร้านข้าวขาหมูร้านข้าวขาหมูร้านนี้
เจ้าของร้านก็เลยถามว่ากินอะไร
แล้วก็ตักข้าวแล้วก็ยื่นน้ำขวดหนึ่ง
ให้กับลุงไปทานฟรีเลย
แล้วได้ยินท้ายคลิปเมื่อสักครู่แล้วเนาะ
วยพรด้วยคุณลุงหายไวนะ

เจ้าของคลิประบุข้อความแนบท้ายบอกว่า
ณเวลานี้ทุกคนยากลำบากช่วยกันได้ก็ต้องช่วย
นี่คือน้ำใจคนไทยไม่มีวันเหือดแห้ง
หลายคนเข้ามาชื่นชมอวยพร
ให้ร้านข้าวขาหมูของพี่เขาขายดิบขายดี
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ใครที่ไปโรงพยาบาลนี้ฝากอุดหนุนข้าวขาหมู

น่ากิน น่ากินจริง จริง